วัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐมเพื่อไปตรวจสอบรถหรูของหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีการเจาะลึกข้อมูลของรถหรูคันนี้
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
กรุงเทพมหานครของพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝน
เจ้าอาวาสวัดไผลล้อมคือรถที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ

การร้องเรียนว่าอาจเป็นรถผิดกฎหมาย
ในสารระบบของรถจากัวและมีการสืบค้นข้อมูลเปรียบเทียบ
โดยผู้ครอบครองมีการสำแดงราคานำเข้าเกินกว่า สี่ ล้านบาท
ชำระภาษีในรูปแบบรถจดประกอบในอัตราร้อยละเจ็ดสิบ
คือประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
แต่หากรถยนต์คันดังกล่าวนำเข้าทั้งคัน
ไม่ได้แยกชิ้นส่วนมาเพื่อจดประกอบ
จะต้องเสียภาษีนำเข้าในอัตราร้อยละสามร้อย
นั่นคือต้องชำระอากรจริงให้แก่รัฐเป็นเงินประมาณหกล้านบาท
ยังไม่รวมค่าปรับตามกฎหมายศุลกากร
ว่ารถคันนี้นำเข้ามาทั้งคันหรือประกอบขึ้นมาใหม่
เพราะจะต่างกันในเรื่องภาษี
แต่ในขั้นตอนการจดประกอบเพื่อชำระภาษีสัมภาษามิตร
ก็อาจเข้าข่ายสำแดงเท็จ
ในมุมนี้พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนผู้ครอบครองรถ
พร้อมเปิดวัดให้พิสูจน์ความจริง
ยืนยันว่าได้มาอย่างสุจริต
มีลูกศิษย์เป็นเจ้าภาพจ่ายค่าภาษีสัมภาษามิตรให้

และต่อภาษีทุกปีไม่มีขาด
ส่วนขั้นตอนการจดประกอบจะเป็นอย่างไรนั้นไม่ทราบ
และที่สำคัญรถคันนี้ก็จอดเอาไว้เฉย
เสมือนเป็นกุศโลบายดึงญาติโยมเข้าวัด
ไม่เคยขับออกไปใช้งานส่วนตัว
คือพูดง่ายๆอะ อย่างน้อยๆเนี่ยคนเห็นเขาเข้าวัดเขาก็ชื่นใจ
เขาก็มายืนถ่ายรูปเออมาวัดอ้าวทำไมที่น่ะขึ้นไอ้หุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆไปน่ะน่ะเหมาะไหมน่ะ เห็นไหม
เขาเรียกว่ากุศโลบายเหมือนกันเห็นไหมอะไรเอาการ์ตูนอะไรอะที่ไปตั้ง
เห็นไหมฮะอ้าวทำไม ทำไมไม่ไม่ว่างนะ อะ เหมาะไหมน่ะ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกันหมดเขาเรียกว่ากุศโลบาย
ทำให้ให้คนญาติโยมหลายเข้าวัด
ในวันพรุ่งนี้จะเป็นบทพิสูจน์เบื้องต้นสำหรับการตรวจรถโบราณคันนี้ว่าผลจะออกมาอย่างไร
ขณะที่หลวงพี่น้ำฝนก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ถึงการได้มาของรถ ข่าวไทย